คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นความขัดแย้งต่างสถาบัน
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาพาแฟนไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหมือนกับโอ้โหนี่ไปเที่ยวตามปกตินะคะ
แต่แล้วจู่ๆปรากฏว่าไปเจออริซึ่งเป็นโจยกพวกกันมาหลายคนเลยนะคะ
จากนั้นก็มีการยกพวกมาไล่ฟันไล่ทำร้าย
จนตัวเขาเองบาดเจ็บเหมือนกัน

เพราะว่าคนเจ็บเนี่ยเขาไม่ยอมให้พวงกุญแจรูปสถาบันเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม

เนี่ยค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ของปากเกร็ดจังหวัดนทบุรีนะคะ
นี่คือจุดนี้ตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะคะแล้วก็กู้ภัยเข้าช่วยเหลือคนเจ็บ
อยู่ที่บริเวณริมเขื่อนหัวถนนปากเกร็ดค่ะ
ผู้บาดเจ็บคนนี้นะคะวัยสิบเจ็ดปีเป็นนักศึกษาปวชชั้นปีที่หนึ่ง
ของวิทยาลัยเทคโนโลยีปฐุมธานี
เขามีบาดแผลดูสิคะโอ้โหทำแผลแบบใช้ผ้าพันแผลที่ใบหน้าศีรษะแบบนี้
ปากแตกจมูกก็เลือดออกโหนกแก้มก็แตกนะคะ
ถูกฟันเข้าที่บริเวณศีรษะเหนือหน้าผาก
ตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาพาแฟนมานั่งเล่นริมเขื่อนค่ะ
จังหวะที่ยืนดูดบุหรี่อยู่ปรากฏว่าโอ้โหวัยรุ่นมาจากไหนไม่รู้
คนก่อเหตุสักหกเจ็ดคนได้ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาแอ้นมาถึงจุดเกิดเหตุ
พอมาถึงค่ะกลุ่มวัยรุ่นคนก่อเหตุเดินลงมา
แล้วก็มาถามคนเจ็บว่ามึงเรียนเทคโนเหรออยู่สายอะไร
แล้วก็ขอพวงกุญแจหน่อยซิพวงกุญแจรูปสถาบัน
พอคนเจ็บบอกว่าไม่ให้เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
ถูกฟันยับเลยนะคะบาดเจ็บแบบนี้
ทีนี้เบื้องต้นต้นสายปลายเหตุหรือว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวฟังเพิ่มเติมจากผู้เสียหายหน่อยค่ะ
มันขับผ่านไปปุ๊บแล้วเหมือนมันเห็นผมห้อยพวงอะพี่
มันก็จอดกันแล้วมันก็วนมากันแล้วมันก็บอก
เทคโนเทคโนเหรออยู่สายอะไร
แล้วมันก็ขอพวงให้เปล่าผมก็บอกไม่ให้ไม่ให้
แล้วมันก็จะรุมผมแล้วมันก็ฟันผมเลย
หลังจากนี้นะคะก็จะมีการไล่เลียงวงจรปิด
เพื่อตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนผู้บาดเจ็บเห็นบอกว่าบาดเจ็บสาหัส
ถึงขั้นกระโหลกศีรษะร้าวเลยก็รักษาตัวนะคะ